ปลูกผักไปปลูกในที่สาธารณะ
ทีนี้เพื่อนบ้านอีกฝั่งก็ไม่พอใจสิ

มันต่อยแม่หนูอีกฝั่งก็บอกมันจะแทงลูกกู

คุณผู้ชมแล้วมันกลายเป็นเหตุบานปลายที่ทำให้ทะเลาะวิวาดกันขนาดนี้
หมัดก็มีไม้ก็มา
แล้วเห็นเมื่อกี้ไหมผู้หญิงคนเป็นแม่ที่ใส่ชุดสีแดง
เหมือนจะโดนต่อยจนล้มกับพื้นเลยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ระหว่างเพื่อนบ้านนะครับ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการไปปลูกผักในที่สาธารณะของพื้นที่ชุมชน
เป็นนาทีชุลมุนระหว่างคนสองกลุ่มสองครอบครัวนะครับ
กลุ่มแรกเราชี้ลูกศรเมื่อกี้ลูกศรสีเหลืองนะมาสามคน
ผู้นำผักมาปลูกในที่ดินริมถนนภายในหมู่บ้านจัดสรรที่เกิดเหตุ
กลุ่มที่สองนะฮะลูกศรสีน้ำเงินนะครับ
คนเป็นเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้าม

ทั้งสองกลุ่มทั้งหมัดทั้งไม้เอามาเลยนะ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินว่ามีมีดด้วยนะครับ
สุดท้ายต่างฝ่ายต่างเจ็บฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนฮะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับลุงคำ
อายุ หกสิบสอง ปี อดีตข้าราชการเกษียณ
เป็นคนที่ปลูกผักในที่ดินสาธารณะของหมู่บ้าน ค่ะ

นี่ถลกเสื้อให้ดูเลยที่หลังมีผ้าก๊อสแปะอยู่

เห็นมีที่ดินว่างไงผมก็เลยไปขออนุญาตใคร
ขอใครคุณขอผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เพื่อจะนำมาปลูกผักไม่ให้กลายเป็นที่รกร้าง
จะได้เอาผักมากินแล้วก็แจกชาวบ้าน
แบ่งปันกันหารายได้ด้วยกันด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าผู้ใหญ่อนุญาตแล้ว
อนุญาตจนกระทั่งปลูกมานานเป็นปีแล้ว

แล้วมาถางแปลงผักจนเสียหาย
ผมเนี่ยพยายามเจรจากับอีกฝ่ายนะ
ฟังเสียงเลยทำร้ายร่างกายพวกผม

นี่ลูกสาวเนี่ยแผลแตกเย็บสี่เข็มนะครับ

ฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ
โดนครับ เว้นไว้ตรงนั้นนะครับ เช้ามาถางผมใหญ่เลย อ่า ไม่บอกกล้องผมจับได้อยู่ครับ ลูกเขยมาจอดตรงจะชาย มันลุมเข้าไปหาลูกเขยเลย เว้นไว้แล้ว ที่มันหญ้ามันขึ้นเต็มนะ อืม ไม่บอกเลย นี่ครับ ฝั่งนี้เขาบอกว่า

ฝั่งนั้นว่ายังไงทีมข่าวเราก็ต้องเดินข้ามนะ

ไปที่บ้านตรงข้ามซึ่งเป็นคู่กรณีกันนะครับ
อีกฝ่ายก็ชี้แจงว่าอุ้ยนู่น
ฝ่ายลุงคำนี่แหละพกมีดมาเริ่มก่อนเลย
พวกผมก็ต้องปกป้องลูกเมีย
ยืนยันนะไม่ติดใจเรื่องไอ้ปลูกผักใกล้บ้านผมเนี่ย
แต่ปัญหามันคือชอบใช้สารเคมีพ่น

คือไม่ได้แบบอยู่ที่ประเด็นปลูกผักต่าง

วันเกิดเหตุผมแค่ไปตัดย่า
ไม่ได้ไปทำลายแปลงผักอะไรก่อนเลย

ที่ผมบอกว่าเนี่ยมาทำอะไรหน้าบ้าน
เขาก็ไม่ยอมขับรถมาจอดตรงนี้แล้วก็พกมีดมา

ตอนนี้ ถ้าเขา เขาจะ ปลูกจะอะไรได้อยู่ไหมครับเขา ตอกโป๊ก โป๊ก

สร้างปัญหาให้ผมขายบ้านไปก่อนดีกว่า
โอ้โหนี่คือจะ ตัดขาดเพื่อนบ้านกันเลย มึงมาจากที่ไหน
มาอยู่ใกล้กันเลยจะขายบ้านกันแล้วนะฮะ

คดีนี้กลายเป็นคดีสมัครใจทะเลาะวิวาสฮะ

แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลทางการแพทย์เข้ามายืนยัน
ฝ่ายไหนเจ็บอะไรยังไงนะก็ต้องว่ากันไปครับ
ส่วนถามว่าผู้ใหญ่บ้านต้องเข้ามาดูแล้วนะ

ว่าจะตกลงให้ลุงคำยังปลูกผักได้อยู่หรือเปล่า

ถ้าจะปลูกร้อยผมขายบ้านย้ายบ้านไปก่อน

แล้วคุณคิดดูว่าต้องเจอหน้ากันทุกวันนะ
มันจะอยู่ด้วยความทรมานใจนะครับ